มีข่าวมาแจ้งสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงและคนที่ทำอาชีพนะฮะ
ในผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดทั้งหลายเขาให้เปิดได้แล้วนะครับ
เกินเที่ยงคืนก็มีการปรับโทนสีในการเฝ้าระวังการระบาดของโควิดสิบเก้า
เป็นมติจากที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่นะฮะ
มีมติออกมาแล้วให้ปรับพื้นที่สถานการณ์แล้วก็มาตรการป้องกันโรคทั่วประเทศครับ
ในพื้นที่เฝ้าระวังสูงก็เป็นสีเหลืองจากหกสิบห้าจังหวัด
เหลือสี่สิบหกจังหวัดเฝ้าระวังเป็นสีเขียวเพิ่มเป็นสิบสี่จังหวัดนะฮะ
แล้วก็พื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวคือสีฟ้าจากสิบสองจังหวัด
ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดจังหวัดนะครับในพื้นที่สีฟ้าและสีเขียวนั้น
ยังปรับมาตรการให้เปิดสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะอาบอบนวด
หรือว่าสถานอื่นที่มันมีลักษณะคล้ายกันแบบนี้นะ
เปิดได้นะครับไม่เกินเที่ยงคืนเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้เป็นต้นไป
แต่มีเงื่อนไขนะครับนะฮะกิจกรรมเนี่ยต่างที่บอกให้เปิดเนี่ย
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยขายได้นะแต่ต้องงดกิจกรรมในการส่งเสริมการขาย
นะฮะงดบริการเครื่องดื่มที่ใช้แก้วร่วมกันถ้าจะดื่มต้องแก้วใครแก้วมัน
เหล้าถังได้ไหมไม่ได้ เหล้าถังแล้วดื่มด้วยกัน ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวจะไปดูดถังเดียวกันแล้วมันจะติดโควิดขึ้นมา
ยังไงก็ต้องประเมินกันด้วยนะฮะการให้บริการที่คุณจะไปคลุกคี
แล้วค่อยดื่มดื่มเสร็จก็ใส่เข้าไปนะครับ พนักงานส่งงาน
ถูกต้องเพราะตอนนี้ทุกคนก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วล่ะ
สำหรับมาตรการถ้าเกิดมีคำถามว่าเออเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเราไปได้ไหม

ตอนนี้คนไทยที่ออกไปต่างประเทศเดินทางกลับเข้ามาไม่ต้องกักตัวแล้ว
ก่อนถ้าคุณไม่เป็นคุณก็ผ่านเข้าประเทศไปนะถ้าเป็นก็ไปรักษาตามกระบวนการ
แล้วก็มีวงเงินการทำประกันหนึ่งหมื่นดอลลาร์เหมือนเดิม
แล้วก็มีการต่ออายุพรกรในการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปอีกสองเดือนคือไปสิ้นสุดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
ฟังข่าวนี้อย่าฟังแต่พาดหัวนะว่าเขาให้เปิดแล้วมันต้องมีเงื่อนไขนะ

คำว่าแต่เนี่ยต้องดอกจันทร์ไว้ตัวโต
โตเลย เป็นเงื่อนไขห้ามทำผิดด้วย
ใช่นะฮะต้องดูคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดด้วยนะฮะ
เขาต้องประเมินด้วยไม่ใช่คุณเปิดเสร็จอ้าวเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ต้องโดนโดนในการที่จะปิดหรือว่าอะไรก็ว่าไป
ก็ลงโทษตามขั้นตอนอีกนะคะ